ได้เวลาของสีสันไทยรัฐเจาะประเด็นแล้วนะครับ
คืนนี้เรามีเรื่องราวความสนุกสนานและสีสันข่าวจากทั่วประเทศมาฝากครับ
บรรดาช่างตัดผมกว่า สองร้อย คนมารวมตัวกันในงาน
ที่จัดให้มีการแข่งขันตัดผมสามประเภทคือ
ประเภทวินเทจแกะลายและประเภทผมบ๊อบ
โดยมีรางวัลเป็นเก้าอี้ตัดผมที่ทำมาจากไม้สักแสนสวยงาม
ผู้จัดเล่าว่าวัตถุประสงค์ของงาน
ก็เพื่อเปิดโอกาสให้บรรดาช่างผมได้มาพบปะและแลกเปลี่ยนประสบการณ์
รวมถึงเทคนิคในการทำงาน
ทั้งนี้เพื่อเป็นการพัฒนาต่อยอดอาชีพช่างผมไทย
ให้มีความเป็นสากลมากขึ้นตามนโยบายไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
นย์
ยังอยู่กันที่เรื่องของทรงผม
ผู้กำกับการโรงพักภูเรือจังหวัดเลย
ขานรับนโยบายสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
เมื่อได้รับมอบแบตเตอเลี่ยนมาหนึ่งตัว
ก็จัดแจงเปิดร้านในรูปแบบสวัสดิการ
และให้ตำรวจที่มีหน่วยก้านมารับหน้าที่ตัดผมให้เพื่อนๆ
และรวมไปถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่แบบฟรีๆ
ผู้กำกับเล่าเสริมว่าปกติลูกน้องตัดผมในตลาดหัวละเจ็ดสิบบาท
หากมาใช้บริการที่โรงพัก
ใครจะร่วมบริจาคช่วยค่าไฟและค่าช่างเท่าไรก็ได้ไม่ว่ากัน
ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความพึงพอใจของลูกค้าเป็นหลักครับ
ปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศของงานวันข้าว
และชาวนาไทยที่จังหวัดขอนแก่น
งานนี้มีนายสมศักดิ์จังตะกุล
ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานเปิดงาน
และร่วมขับรถปักก้าด้วยตัวเอง
สีสันในงานคือการแข่งขันดำนาวิบาก
กติกาคือผู้ร่วมแข่งขันต้องเป่าแป้ง
กินขนมกินกล้วยและน้ำอัดลมให้หมด
สุดท้ายต้องเป่าลูกโป่งให้แตกเสียด้วย
จากนั้นค่อยนำก้าไปปักดำ
แปลงนาขนาดสามคูณสิบเมตร
ใครดำนาเสร็จก่อนถือว่ารับชัยชนะไป
บรรยากาศในงานก็เป็นไปด้วยความสนุกสนาน

โปรดติดตามตอนต่อไป